ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือชาวสวนยางพารานะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันนะครับว่า
มาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางพารานั้นจะเริ่มที่ภาคใต้ก่อนครับ
ขยายไปยังพื้นที่อื่นเพื่อเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนต่อไป
พร้อมกับย้ำว่าการให้องค์การคลังสินค้าหรือว่าอกศไปรับซื้อยางนั้น
ต้องการจะให้นำไปกระทรวงต่างนั้นไปใช้ตามความเหมาะสม
ไม่ใช่เป็นการชดเชยราคาหรือว่าเป็นการกำหนดราคาเพื่อนำตลาดครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียังชมเชยชาวสวนยางภาคอีสานว่า
มีความน่ารักนะครับที่ปลูกพืชที่มีราคาเสริม
หลังจากการทำสวนยางจนทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยรัฐบาลก็จะให้ความเป็นธรรมแล้วก็จะดูแลเกษตรกรทุกภาคส่วน
ซึ่งในการดำเนินมาตรการได้มอบหมายให้
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมีทหารและองค์การคลังสินค้าไปรับซื้อและร่วมรับฟังความคิดเห็นจากเกษตรกร
โดยเฉพาะการกำหนดราคารับซื้อที่เหมาะสมโดยให้เกษตรกรสามารถอยู่ได้
โดยย้ำว่าไม่ใช่การชดเชยราคาหรือว่ารัฐเข้าไปกำหนดราคาเพื่อนำตลาดครับ
ทำอย่างนั้นเหรอมันก็เป็นแบบเดิม กองในคลังอะแล้วยางส่วนนี้ไม่ได้เอาไปขายตลาด
แข่งกับข้างนอก มีแต่ว่าเอาไปเข้าการกระบวนการผลิตเป็นอุตสาหกรรมออกมา
ไปสร้าง value chain ขึ้นมาก็คือสร้างธุรกิจ เอส เอ็ม อี ใหม่โรงงานใหม่โรงงานขนาดเล็ก
ให้มันทำเรื่องพวกนี้เดิมมันซื้อไม่ได้หรอก เพราะว่ามันระเบียบการใช้งบประมาณมันคนละแบบ
มันต้องซื้อจากอะไรที่มีมาตรฐานภายนอกโลกอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราก็ต้องแก้ตรงนี้
ก็แก้แล้วระบบงบประมาณเนี่ยต้องใช้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาซื้อของพวกนี้
แต่ไม่ใช่ไปไล่ล่าว่าต้องซื้อเท่านั้นไม่ใช่ ให้เขาซื้อตามความอะไรความจำเป็นใช่ไหมครับ
แต่ทั้งนี้นั้นเราต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานของเหล่านี้ไว้ด้วย
วันนี้ก็ต้องไปเร่งกระทรวงอะไร อุตสาหกรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้ไปช่วยกัน
ผลเอกประยุทธ์ยังยืนยันว่าจะไม่ปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ตามที่นายถาวรเสนเนียมอดีตสสพักประชาธิปัตย์เรียกร้อง
เพราะว่าได้ทำงานตามนโยบายที่ตัวเองมอบหมายไปแล้วหลายเรื่องนะครับ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากบางคนไปให้ข้อมูลบิดเบือน
ขอให้เกษตรกรรอการขายยางที่ราคาที่สูงโดยต้องให้ความร่วมมือกับรัฐ
ส่วนคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยที่ยังแต่งตั้งไม่ครบ
เกิดจากความขัดแย้งในภาคการเกษตร
จึงอยากให้แต่ละสมาคมการเกษตรนั้นมีเพียงสมาคมเดียวเพื่อประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหานี้ครับ